พ่อครับแล้วเดี๋ยวดูว่าเขาฆ่ายังไงนะ

ใช้มีดพระเนี่ยกระหน่ำฟันเละไม่ยั้งเลย
แล้วลากศพไปฝังดินอำพลางที่หลังบ้าน
ปมปัญหาก็คือการเอาบัตรคนจนไปจำนำที่จำนำที่ร้านค้าต่างอำเภอ
เหตุฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นที่บ้านปูนชั้นเดียว
บริเวณหลังบ้านนะครับพบก้านมะพร้าวแห้งวางอยู่บนหลุม
ที่มีร่องรอยฝังกลบใหม่เชียวนะฮะ
โดยกู้ภัยใช้จอบขุดเอาดินออก

เจอในเปชาลีผลามอายุเจ็ดสิบสองปี
ท่านเป็นเจ้าของบ้านถูกฝังอยู่ในหลุมสภาพศพเนี่ยนะฮะ

คือมีบาดแผลถูกของมีคมฟันที่กลางใบหน้า
กลางใบหน้าลักษณะเป็นกากบาทสองแผลนะคุณวราพร
นะครับศีรษะสี่แผลแขนและลำตัวอีกหลายแผล
ใบหูขวาเนี่ยถูกเฉือนขาดออกมาเลย
น่าสยดสยองและสะเทือนใจยิ่งนัก
แล้วก็ยังพบร่องรอยการลากศพออกจากบ้านนะครับ
ไปที่หลังบ้านแล้วก็ไปเจอมิดพระเปื้อนเลือดสองเล่ม
เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะถูกทำร้ายตั้งแต่ในบ้านแล้ว

ฆ่าพ่อตัวเองเนี่ยน่าจะมาจากก่อนหน้านี้

เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของตัวเขากับของลูกชายรวมกันสองใบ
ไปจำนำกับร้านค้าแห่งหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงฆ์

ต่อมาในตู่พอรู้ว่าพ่อเอาบัตรไปจำนำก็มาทวง
อ้าวพ่อต้องครึ่งครึ่งสินะฮะ
แต่ถูกพ่อปฏิเสธจนมีปากเสียงทะเลาะกัน
จากนั้นนายเปย์เนี่ยนะฮะก็หายตัวไปกระทั่งญาติญาติออกตามหา
มาพบศพถูกฆ่าฝังดินอยู่หลังบ้านแบบนี้
นางสวัยแสงนวลน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ

ไม่คิดว่าหลานจะทำกับพ่อของตัวเองได้ถึงขนาดนี้
อยากฝากถึงหลานให้กลับมามอบตัวซะ
ส่วนร้านค้าที่รับจำนำบัตรนายปลารบลิไทยสงฆ์พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ว่ายังไง
รู้ไหม รู้ว่าร้านค้าที่รับจำนำบัตรคนจนเนี่ย
รู้แล้วว่าเป็นร้านไหนจะเข้าไปตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้ง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับร้านค้าด้วย
เบื้องต้นเนี่ยพบหลักฐานการใช้บัตรแล้วครับ
ฝากเตือนนะครับร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ
ของจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ร้านค้านี่นะครับ
ก็ขอให้ท่านนะครับ ปฏิบัติตามนะครับ
เงื่อนไขของกรมค้าภายในนะครับห้ามยึด แล้วก็เก็บบัตรไว้ นะครับ
และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าห้ามจำหน่ายนะครับ
ในราคาที่เกินสมควร นะครับแล้วก็ให้มีการปิดป้ายแสดงราคานะครับ
ร้านค้าไหนทำแบบนี้นะฮะจะถูกเพิกถอนร้านทงฟ้านะครับ
และกระทรวงการคลังเขาก็จะเพิกถอนสิทธิทุกอย่างของโครงการรัฐบาล
คือท่านหมดอนาคตจะร่วมโครงการกับรัฐบาลไม่ได้อีกต่อไปนะฮะ
และจะมีกฎหมายอาญาฐานช่อกงพ่วงมาด้วยครับ